ที่มีการซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ หนึ่งถึงสาม
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในพื้นที่จริงนะครับ
มีประชาชนไปเฝ้ารอชมการซ้อมริ้วขบวนในวันนี้ตามเส้นทางครับ
บางคนถึงกับหลังน้ำตาด้วยความอาลัย
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันนี้แม้จะมีฝนตกโปรยปลายลงมา
แต่ประชาชนจำนวนมากยังคงเดินทางไปจับจองพื้นที่
เพื่อรอชมการซ้อมย่อยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่๑๓
ของพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ในพื้นที่จริงเป็นครั้งแรก
โดยช่วงเวลาสามนาฬิกาสามสิบนาที
พลฉุดชักราชรสได้เชิญพระยานมาศสามลำคาญ
พระมหาพิชัยราชลดราชลดน้อยราชลดปืนใหญ่
และเกริ่นบันไดนาคออกจากโรงราชรส
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
หลังประกอบพิธีบวงสวงเสร็จสิ้น
เพื่อฉุดชักไปรอตามจุดที่กำหนด
และการเคลื่อนย้ายริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หนึ่ง
เริ่มขึ้นเมื่อเวลาแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที

โดยพระยานมาตรสามลำคาญไปตามถนนมหาราช
เข้าถนนท้ายวังไปยังบริเวณ
หน้าวัดพระเชตุพลวิมลมังคาราราม

รวมระยะทาง แปดร้อยสิบเจ็ด เมตร
จากนั้นเชิญพระโกรธทองใหญ่ขึ้นประดิษฐาน
ในบุษบกพระมหาพิชัยราชรส
และเริ่มเคลื่อนในเวลาเก้านาฬิกายี่สิบแปดนาที

ได้เชิญราชรสน้อยและพระมหาพิชัยราชรส
โดยมีกองทหารนำมีมโหระทึก
สังแตรงอนแตรฝรั่งปรี
กรองชนะ ราชรสพระนำ

กระบวนกองทหารตามตำรวจม้า
นักเรียนโรงเรียนวัชิราวุฒิและข้าราชบริพาร
ร่วมในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่๒
เคลื่อนไปตามจังหวะเพลงพญาโศก

และเพลงสันเสริญพระนารายเคลื่อนไป
ตามถนนสนามชัยเข้าสู่ถนนราชดำเนินใน

เพื่อเข้าริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่๓

ประดิษฐานบนราชรสปืนใหญ่
เพื่อเวียนพระเมรุมาตรโดยอุตราวัดเวียนซ้ายสามรอบ ก่อนเชิญพระโกศพระบรมศ
ขึ้นประดิษฐานบนพระจิตกาธานในพระเมรุมาตรใช้เวลาในการซักซ้อมกว่า ห้า ชั่วโมงครับ
ประชาชนที่เฝ้าชมริ้วขบวนต่างรู้สึกเศร้าใจและใจหาย
แม้ว่าพระวรกายของพระองค์ได้จากไปแล้ว
แต่ก็ยืนยันว่าจะยังคงยึดหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปครับ
ตอนแรกที่คือตอนแรกที่ตัวเองมาเนี่ยก็คือว่ายังไม่มีอะไร
แต่พอประมาณสักเจ็ดเอ่อเขาจะเริ่มประมาณแปดโมงเช้านะคะแปด
โมงเช้าเนี่ยจะมีการเริ่มพิธี ก็ได้ยินเสียงเหมือนเพลงพญาโศกอะค่ะ ช่วงนั้นก็ขนลุกนะคะ ขนลุกเพราะว่ามันเป็นเพลงเศร้าที่ คือคืออาจจะไม่ได้มีอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบใจหายด้วยแต่ว่าก็รู้สึกว่าประชาชนของพระองค์รักพระองค์มากนะคะ คือแม้แต่ทหารหรืออะไรเงี้ยเวลาที่เขายกมือถวายบังคมช่างอ่อนช้อย
ดงามแล้วก็พร้อมเพรียงทุกคนแบบ เรียกว่า ต่างต่างกายแต่ใจเดียวกันค่ะ
สำหรับการซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ หนึ่ง และ สอง ในวันนี้
ได้มีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์ปัญจวีนิน
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณที่คนไทยคงจดจำกันได้นะครับ
เมื่อครั้งเสด็จลงจากที่ประทับโรงพยาบาลสิริราช
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ประคองพระบรมโกศ
พระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในครั้งนี้
รวมสอนประคองพระโกรธด้วยมือทั้งสองคู่
แทนคนไทย หกสิบแปด ล้านคนครับ
จริงๆก็ถือเป็นเป็นเป็นเป็นเกียรติสูงสุด
ของผมกับอาจารย์ประดิษฐ์ปัญจวีนิน
แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะให้
สิ่งที่ผมเชื่อว่าเรารู้สึกจริงๆทั้งสองคน
ก็คือมือสองคู่ที่จะประคองพระบรมโกศในวันนั้นเนี่ย
ริงๆ คือมือของ หกสิบแปด ล้านคนไทย
ที่จะร่วมกันประคองพระบรมโกศส่งเสด็จท่าน
เผอิญเราสองคนเหมือนกับเป็นตัวแทน
แต่อยากให้ทุกคนน้อมจิตในวันนั้นเหมือนกัน
น้อมจิตร่วมกันประคองพระบรมโกศส่งเสด็จพระองค์ท่าน
อยากให้วันนั้นเป็นวันที่น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน
นึกถึงทุกสิ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานให้กับเรา
ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะดำรงตนสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน
แล้วใช้สองมือ จะเป็นสองมือที่ส่งทางกระแสจิตไป
เพื่อประคองพระบรมโกศส่งเสด็จท่าน
ผมเชื่อว่าถ้าเราร่วมกันวันนั้น
พระ พระราชพิธีในวันนั้นจะงดงาม
แต่ผมเชื่อว่าทั่วโลกก็จะได้เห็นสิ่งดีงามของประเทศไทย
การซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ หนึ่งถึง
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามขั้นตอนและลำดับเวลาเสมือนจริง
ในวันงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ที่จะมีขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ